มาดูพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปนี้หน่อยแปลก
แปลกยังไงเดี๋ยวเล่านะคะดูกล้องวงจรปิดด้วยกันก่อนค่ะ
ได้ยินไหมคะ พระมาบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาการอาภาษณ์อาการป่วย
มาขอเงิน มาเรียรายเงินไปรักษา ครับ เอ๊ะไม่เหมาะสมนะแบบนี้
ลองฟังคุณผู้ชมนี่กล้องวงจรปิดร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตร
ที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเนี่ยสามารถบันทึกภาพได้นะคะ
ขณะที่พระรูปนี้อ้างว่าเป็นพระลูกวัดคลองตันตำบลวังน้ำเขียว
มาขอคำปรึกษากับเจ้าของร้านบอกว่าตนเองเนี่ยป่วยไม่มีเงินรักษา
เราฟังรู้สึกยังไงพระป่วยไม่มีเงินรักษา
เจ้าของร้านใจดีค่ะฟังแล้วก็สงสารเอาเงินช่วยเหลือไป

จากนั้นพระรูปนี้ก็ขึ้นรถกระบะออกไป

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่ให้เงินไปแล้วเนี่ยเจ้าของร้านรู้สึกเอกใจพี่เบิร์ต
ทองมนโทเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งที่ตำบลวังน้ำเขียว
ที่พระรูปนี้กล่าวอ้างว่าเป็นพระลูกวัดอยู่ที่นั่น
ทราบว่าวัดนั้นไม่มีพระป่วย
แล้วทางวัดไม่มีนโยบายให้พระเดินออกไปเรียรายเงินแบบนี้

มิจฉาชีพน่าจะหลอกแล้วแหละ
ก็เลยเอาคลิปวิดีโอนี้มาเตือนภัยให้กับชาวบ้าน

ส่วนวัดคลองตันค่ะที่ถูกกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้าง

ให้ผู้ใหญ่บ้านไปลงบันทึกประจำวัน

ฝากไปถึงประชาชนโดยเฉพาะคนในพื้นที่
บริเวณวัดชุมชนบริเวณวัด
หากเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้อย่าเพิ่งหลงเชื่อ
เพราะปกติแล้วจะไม่ให้พระเดินออกมาเรียรายเงิน
จากชาวบ้านแบบนี้ค่ะ
เออนี่ต้องตรวจสอบด้วยนะว่าเป็นพระจริงพระปลอมนะ